ทำให้พื้นที่ที่ติดทะเลแล้วก็แม่น้ำตราด

ไหลเข้าท่วมกระชังที่เลี้ยงปลากระพงขาวของชาวบ้าน
ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายนะครับ
จากฤทธิพายุโซนร้อนปลาบึกที่พัดถล่มทางภาคใต้ของประเทศไทย
แต่หางของเขารวมถึงวงรัศมีของเขา
ยังส่งผลกระทบหลายพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดที่มีทะเลติดอ่าวไทยนะครับ
ก็คือทางฝั่งตะวันออกด้วยนะครับ
ก็ที่จังหวัดตราดเองนะครับตอนนี้ได้รับผลกระทบในหลายอำเภอ
ก็มีน้ำทะเลหนุนสูงพร้อมกับมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร

ส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำตราดแล้วก็ลำคลองต่าง
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
โดยที่บ้านเนินตาแมวด่านเก่าหมู่แปดอำเภอเมืองตราด
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีน้ำทะเลหนุนขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว
ทำให้มีน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประกอบกับไหลเข้าท่วมกระชังปลากระพงขาว
เลี้ยงเอาไว้ริมแม่น้ำตราดได้รับความเสียหายจำนวนหลายกระชัง
ซึ่งปลากระพงขาวบางกระชังเป็นปลากระพงขาวที่เลี้ยงได้ ห้าถึงหก เดือนแล้ว
แต่บางกระชังเป็นปลากระพงขาวขนาดใหญ่ที่เลี้ยงมาหลายปี
น้ำหนัก สามถึงห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งตัว ก็ใกล้จะจับขายได้แล้วนะครับ
รวมมูลค่าความเสียหายนับแสนบาทเลย
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนได้รับความเสียหายก็รู้สึกเสียดาย
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนื่องจากระดับน้ำขึ้นค่อนข้างเร็ว
ทำได้เพียงแต่นั่งมองปลาที่เลี้ยงไว้หลุดจากกระชังออกไปในแม่น้ำตราดนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดลงพื้นที่
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
เข้าให้การช่วยเหลือชาวบ้านในการขนย้ายเข้าของ
พร้อมทั้งเฝ้าติดตามสถานการณ์ทั่วทั้งจังหวัดตราดอย่างใกล้ชิดนะครับ